สวัสดีค่ะ สด ใหม่ เยอะมากค่ะ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะค่ะ
เป็นเทรนด์ใหม่ค่ะคุณแม่ เทรนอะไรคะ เทรน เทพพิทักษ์ เป็นเทพพิทักษ์ เอาไม่ใช่เหรอคะ นึกว่าเทพพิทักษ์จะมาแล้ววันเนี้ย เป็นเทรนด์
ก็ใส่ออกไปงานกุชชี่ อู้นี่มีโบแบบว่า ลูกสาวฉันเขา เยอะ เยอะหนูต้องเจริญรอยตามเพราะมีคนทักว่าหนูหน้าเหมือนพี่ชมพู่หลายคนแล้วคุณแม่
ไปต่อไม่ถูกเลยไปที่ใบเกอร์ของเราดีกว่า
ไปที่ข่าวนี้ดีกว่าวันนี้เรียกว่าหนุ่มคนนี้เป็นฮีโร่กันเลยทีเดียวในโลกออนไลน์นะคะ
หลายคนก็แบบว่าชื่นชมใบเกอร์คนนี้มากที่ช่วยเด็กป่วยฝ่ารถติดไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
จากกรณีโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอิทธิพลเพชรพิบูลค่ะ
ซึ่งได้โพสต์คลิปขณะที่กำลังขับรถบิ๊กไบท์
ยนต์คันหนึ่งระหว่างทางเนี่ยนะคะซึ่งเป็นช่วงที่การจราจรนี่ติดขัด

อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเหตุนี่นะคะ
ก็มาเคาะประตูบอกว่าถ้ารถติดอันนี้เอาให้คุณพ่อจอดรถ
อืมแล้วก็ ตัวเองก็มาช่วย โอ้โห คุณแม่ รถติดเยอะมากคุณแม่
กว่าจะถึงโรงพยาบาลคืออันตรายนะคุณแม่
อันนี้เหตุการณ์อยู่ที่เมืองพิศนุโลก
ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่รถกำลังติด
นี่ไงคือถึงโรงพยาบาลรวมแพทย์คุณแม่ แล้วก็มาส่ง
เนี่ยแล้วก็ไปแล้วคุณพ่อก็รีบพาน้องเข้าไป
เอาไปแล้วค่ะถึงห้องฉุกเฉินแล้วค่ะ
ซึ่งตัวตัว ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ขนลุกคุณแม่

ธิพลเพชรพิบูลนะคะอายุยี่สิบแปดปีหรือว่าคุณติ๊ก

คุณติ๊กก็แบบว่าน่ารักเป็นชายหนุ่มคนนึง
เป็นพนักงานของร้านสะอาดอิเล็กทริกอยู่ที่ถนนมิตรภาพในเมืองพิศนุโลกเนี่ยแหละนะคะ
ตัวเองก็เรียกว่าขับรถผ่านมาข้างหน้า
พอดีเนี่ยก็มีรถแบบจอดติดไฟแดงกันอยู่เปิดกระจก
เห็นเด็ก อยู่ภายในรถบริเวณเบาะด้านหน้าข้างคนขับ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในอาการที่อย่างที่บอกไปค่ะคือตาค้างแล้วน้ำลายฟูมปากอยู่ชักแล้วอะค่ะ
ก็เลยจอดรถจากนั้นก็เดินไปเคาะกระจกไปบอกคนคุณพ่อ
เพื่อที่จะแบบเอ้ยงั้นคุณพ่อกดไฟฉุกเฉิน
เพื่อขอให้เปิดทางก่อนที่จะให้รถเก๋งที่จอดอยู่
ภายในมีผู้ป่วยเข้าไปที่เลนจอดเลนขวาแล้วก็ให้ผู้ปกครองของน้อง
อุ้มน้องลงมาแล้วก็ซ้อนท้ายรถของตัวเองเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าหลังจากที่ไปส่งปั๊บเนี่ยน้องอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เพราะว่าตัวเองก็ไปส่งเสร็จไม่รู้เป็นยังไงเห็นบอกว่าคุณพ่อโทรศัพท์ไปขอบคุณเขาด้วย
ทุกคนเข้ามาโอ้โหแบบ เชิดชูมากคุณแม่เพราะว่าเขาใช้คำว่าถึงแม้ไม่ใช่ ถึงแม้เป็นฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษ
เอาช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ไปขอบคุณเพราะว่าถ้าเกิดคือเขาบอกว่าในในเนื้อความเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้ว
เห็นพ่อเนี่ยคิดถึงตัวเองเพราะตัวเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน
ถ้าเกิดตัวเองไปเป็นคนในรถเก่งเนี่ยมีความรู้สึกยังไงคือ

คืออาการชักแล้วก็เกร็ง
สำหรับสาเหตุที่ตนเองตัดสินใจช่วยเหลือในครั้งนี้
คุณอิทธิพลก็บอกว่าเพราะว่าตัวเองเข้าใจหัวอกอย่างที่บอก
เข้าใจคนเป็นพ่อเนื่องจากว่าตัวเองมีลูกสาวที่อยู่ในวัยน่ารักน่าชังแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าอยากจะทำเพื่อความเท่แต่ว่าตั้งใจช่วยเหลือจากใจจริง
ตนรู้สึกเป็นแบบดีใจมากอะนะคะที่รู้ว่าน้องผู้หญิงที่อยู่ในข่าวตอนนี้เนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
น่ารักที่สุดเป็นคนดีของสังคมแบบนี้ต่อไปนะคะ

หล่อมากค่ะบอกเลย

เขามีลูกค่ะคุณค่ะไม่ทันแล้ว
เยอะนะเนี่ยเยอะไปเหมือนกิ๊บเลย หนูอยู่ในกล้องหนูก็สวยคุณแม่เนาะ เอาอีกแล้ว

ก่อนนะก่อนที่นางงามเขาจะมา

หนุ่มโหดทำร้ายแฟนสาวตัวเอง

จับนะแล้วมัดมือเอาไว้นะ ยืน ขึงไว้อยู่ตรง
กอไผ่อย่างเงี้ยเธอคิดดูสิ ประเทศไทยสิ ประเทศไทยไหมคะ
ค่ะคุณขานี่แล้วมัดไปจนกระทั่งมือเขียวช้ำเลยนะ
จะบอกให้ แล้วก็ข้างๆเนี่ยนะก็จะมีแบบว่าการเผา
กองฟางเนี่ยควันขโมงกันเลยทีเดียว เออจริง แล้วภาพที่ ฮะ ฮะ
นี่ไงเนี่ย เอออันนี้แหละเผาเป็นควันขโมง น่ากลัวมาก
อย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นภาพไหมมีผู้ชายอะ
นั่งกินเหล้ากันเพลินเพลิน อย่างสบายใจ คืออยู่ที่เดียวกันเหรอ
คุณแม่ ใช่อยู่ที่เดียวกันนะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู นะฮะเนี่ยเขาไป
แสดงให้เห็นว่าเนี่ยเป็นการถูกมัดไว้อย่าง แบบนี้
ลักษณะแบบนี้ โดยเจ้าตัวโพสต์ว่าผู้หญิงในภาพเนี่ย ค่ะ
เป็นญาติของเธอ นะฮะ ที่ถูกแฟนหนุ่มที่ชื่อตั๊กเนี่ย
พยายามจะฆ่าโดยไม่มีทางสู้ จับผูกแขนผูกขาเนี่ย ค่ะ
ยืนทรมานอยู่สี่ชั่วโมง แถมยังจะจุดไฟรมควันข้างๆด้วย
คาดว่าตั้งใจจะเผา แล้วก็เอามีดเนี่ยกรีดทำร้ายร่างกายด้วยนะ
แต่โชคดีที่มีคนมาเห็นซะก่อนนะฮะจึงได้ช่วยได้ อืม
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีคนที่อยู่ในภาพเนี่ย
อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะเป็นผู้ชายเนี่ยค่ะ
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่สองคนค่ะนั่งมองดูญาติของเธอเออ
ดีมากเลยก็คือในตั๊กนี่แหละนะมัดมือแล้วก็ลากไปลากมาเนี่ย
ก่อนที่จะนำไปผูกมัดไว้กับกอไผ่ เด็ดไหมล่ะคุณ ค่ะ อ๋อ
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็มีผู้ชายที่เขานั่งอยู่ด้วยอีกคนนึงเมื่อกี้นี้
ใช่ แล้วจะบอกอย่างนี้ค่ะ ทั้งนี้ กลัวมากคนเราเนอะ
เนี่ยนะเรื่องราวดังกล่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปทำนะ
ทำให้คนที่เข้าไปแสดงความเห็นเนี่ยประนามการกระทำเนี่ย
ของผู้ก่อเหตุเนี่ยจำนวนมากเลยพร้อมกับเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ตามจับดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะ
เพราะถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายมาก
บอกว่าตำรวจเนี่ยสามารถที่จะจับไอ้ตาคนนี้มาได้แล้วใช่ไหม ค่ะ
พร้อมกับภาวนาให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีด้วยนะซึ่งก็มีการดำเนินคดี
เพราะว่าทำไมผู้ชายคนนี้เขาก็รับสารภาพหมด
เขาได้จับแฟนสาวเนี่ยผูกติดกับกอไผ่จริง อืม
เนื่องจากไม่พอใจที่แฟนสาวของตัวเองเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ยอายุมากกว่าเจ็ดปีเนี่ย
มาทำร้ายเขาก่อน อ้าวมายืนทำอะไรค้ำหัวอยู่เนี่ย ค่ะ เอ้าอ้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ ตกใจอ้าวพี่มายืนนานแล้วเหรอคะ ตรงนี้มาแทนคุณหนุ่ม ตกใจ
มาต้องสักพักแล้วคุณไม่เห็นพี่เมียวเหรอ ไม่เห็นค่ะ
พี่ยังมายืนตั้งแต่ต้นรายการ ดีแล้วที่เธอไม่เห็นคนเดียว ตกใจ
ถ้าคนอื่นไม่เห็นด้วยฉันกังวลเลยนะ ควรจะพิจารณาตัวเอง
ว่ายังอยู่ไหม ชีวิตยังอยู่ ใช่ ขาลอยๆหรือเปล่าคุณหนุ่ม
ชัยสิไม่บอกไม่กล่าวดิฉันว่าวันนี้เข้าเร็วนะพี่

เดี๋ยววันนี้พี่เหมียวพยายามจะแต่งตัวให้เป็นพี่หนุ่มเหรอคะ

ทำไมหน้าแกมันจังเลยเนี่ยเธอไปดูใหม่ซิหน้ามัน พี่หน้า
ฉ่ำน้ำ หน้าฉ่ำน้ำไงแนวแนวคุณพี่เจนนี่อะค่ะ ตั้งใจค่ะ นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวหนูเอาไอจี้ไปนั่งที่เดิมก่อนนะคะหรือว่าเหงื่อแตกนะ เขาตั้งใจ ไม่ใช่
ไปแล้วเป็นยังไงคะ เอาเอาเอาเอาชีวิตเนี่ยยังไงนี่
โดนจับไปแล้วศพสุดท้าย ใช่ใช่ใช่
ซึ่งการจับในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี

หรือทั้งจำทั้งปรับตามกฎหมายมาตรา สามเก้าห้า
ค่ะคุณก็รีบจัดการแล้วเนี่ย
เออแต่มันน่ากลัวไป นะว่า ทำร้าย แฟนตัว เองถึงขนาดนี้เอา จริงๆอันตราย มาก เลยอะ
จะฆ่าเขาเลยด้วยซ้ำ ที่เห็นเนี่ยคือ
พอมัดแล้วก็ไปนั่งชิวกินเหล้า

หมั่นไส้ไงจะมึงมาทำร้ายกูกู
แมนแมนอย่างเราจับมัดเลย

อีกเรื่องหนึ่งเราเคยเจอเรื่องที่
คุณแม่ลืมไม่ใช่ล็อกลูกเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็พอช่างกุญแจมาช่วยแล้วเหมือนกับจะขอค่าเสียหาย
เพราะเขาบอกว่าเขาพยายามจะบอกอันนี้ไปตามข่าวมานะ
เขาบอกพยายามจะบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเปิดได้

เกิดเมื่อวันที่ผ่านวันนี้แหละที่ผ่านมาเนี่ยเวลาแปดโมงครึ่งนะฮะ
ศูนย์วิทยุร่มโพทองที่สพเมืองอุดรธานีเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งจากผู้จัดการปั๊มปตทที่สวัสดิการกองบิน ยี่สิบสาม
ฝั่งเขาออกเมืองที่นู้นอุดรธานีนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าที่ใหญ่เลยทีเดียวแหละ
เป็นสวัสดิการที่ใหญ่เลยอะแบบคนอยู่เยอะอะเป็นกองบินใหญ่เมื่อก่อนเป็นของอเมริกันไงพี่เขาก็ประสานกู้ภัยอาสามูลนิธิเนี่ยส่งเสริมสถาน
ไปให้ช่วยช่วยเหลือกับพร้อมกับท่านในดาบท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นพบหมู่งานจราจรเนี่ย
ปรากฏว่ามีเด็กติดอยู่ในรถเป็นรถพลิกอัพบรอนสีสีบรอนเงิน
แล้วก็ทะเบียนแปดหนึ่งหกห้าทำไมต้องมีทะเบียนให้ด้วยนะฮะ
อยู่บริเวณหัวจ่ายน้ำมันโดยติดเครื่องยนต์เปิดแอร์และเพลงไว้พร้อมเลย
มีพนักงานปั๊มปตทนี่ไม่ใช่พี่

กู้ภัยตำรวจก็ช่วยกันนำอุปกรณ์สอดเข้าไปทางกระจกแคปด้านหลังฝั่งคนขับเพื่อปลดล็อก
แต่ไม่สามารถเปิดออกได้เนื่องจากเด็กที่ติดอยู่ในรถไม่อยู่นิ่ง
เอาของเกี่ยวเข้าไปก็จะโดนตัวเด็กเนี่ยนะฮะ
เด็กยังไม่รู้ความบางทีก็ฟ้อนลำไปตามจังหวะเสียงเพลงที่เปิดไว้ในรถนี้
ก็ต่อนยอนต่อนยอนอยู่เนี่ยนะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไม่รู้เรื่องเลย
คุณพ่อไม่เปิดเผยชื่อนะไม่ใช่คุณพ่อไม่อยู่นะอยู่อายุ
สี่สิบห้า ใช่ กังวลมากก็พยายามจะบอกลูกสาวว่า แต่มันเปิดประตูไม่ได้
มานั่งตรงนี้ลูกมานั่งฝั่งคนนั่งลูกให้พี่เขาเปิดล็อกหน่อย
อุดรธานีเนี่ยก็ขี่จักรยานพร้อมกับเครื่องมือผ่านมาพอดี
รีบเข้ามาให้การช่วยเหลือใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีก็เปิดได้
ก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นคนแถวนั้นแล้ว เอาไอ้นู่นไอ้นี่มางัดก็ไม่ออก
คนนี้สามนาทีอยู่ช่างน้อย ดีนะที่เขายึดอาชีพนี้นะ
ถ้าเป็นอีกทางนึงนี่เขาจะสามารถมากเลยอะคุณพ่อก็ยิ้มด้วยความดีใจนะคะ
ยกมือไห้ขอบคุณทุกคนให้การช่วยเหลือเขาบอกว่าจะพาลูกสาวไปส่งให้ยายเลี้ยง
ตัวบะเล่งเลยเนอะ ติดเครื่องทิ้งไว้เขาบอกจะไปกดตังค์แป๊บเดียว ดี
กดตังค์ห้าร้อยเองจะไปให้ยายเลี้ยงหลาน เออ มันก็แบบว่ากลับมารถมันเปิดไม่ได้ค่ะ ล็อกเลย
ว่าลูกสาวคงจะเดินมาแล้วพอกดตรงคนขับน่ะมันก็จะล็อกหมดเลยอ่า
ที่เป็นเซ็นทรัลล็อกไงคุณก็เลยคราวนี้เลยไขไม่ได้เพราะกุญแจก็เปิดเอาไว้ให้ให้ลูกอยู่ในแอร์ไง
อย่างเงี้ยนะฮะนี่ลูกสาวเนี่ยก็คงคงสนอะเพราะว่าเปิดเพลงหมอลำไว้ให้ลูกนะ
เต้นใหญ่เลยเมื่อกี้ เออก็ลำไปไปเราเราก็ลำ ลูกเอ้ย โถลูกเอ้ย
หน้าฟัดจริง เนอะจะม่ำแล้วดีนะคือไม่เกิดเลยนะ
ไม่เกิดความจำไม่ดีอะใช่ก็ล่าเริงไปเออพี่มาทำอะไรล้อมรถเต็มเลยอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยค่ะเรื่องแบบนี้ แป๊บเดียวลงไปกดตังค์ก็ไม่ได้เนอะ
แล้วเห็นนะไม่ได้คลาดสายตาไปไหนด้วยตัวเองก็เดินไปกดหน้าปั๊ม
ห้ามทิ้งเด็กไว้ในรถ โอ้ไม่ได้เลยอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันนะ

มันเลยอะไรอย่างนี้ก็อันตราย ระบบล็อกมันก็แปลกนะพี่คือ กุญแจอยู่ในรถแทนที่จะไม่ล็อกอะ
มันดันล็อกจากด้านใน เออปรากฏว่าล็อก
เดี๋ยวนี้เป็นแบบนั้นแต่ว่า คิดว่าลืมกุญแจไว้ในรถแล้วจะไม่ล็อก
เดี๋ยวนี้ ก็มี ระบบอย่างที่บอกว่าทำแบบ co กับสมาร์ทโฟนบาง เดิน ลงไปล็อก อ่า
สามารถปลดล็อกจากโทรศัพท์มือถือได้เลย
บางทีเทคโนโลยีใหม่อาจจะต้องแบบเราก็ต้องใช้กันบ้าง

ถ้าเป็นแบบกดปุ่มแล้วหิ้วกุญแจไปด้วยสตาร์ทรถหิ้วกุญแจรถมันก็จะร้อง

อย่างนี้ถือตัวต้องกุญแจต้องอยู่กับตัว

แม่นั่งเงียบหน้าแบบตาลอยเคว้งคว้าง

ขับรถเองเนี่ยเลยยุ่งเป็นบ้านแล้วรถมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยไงพี่

ไม่รู้รู้แต่เขากดปุ่มให้เข้าให้ออกเอง

ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวนี้เขาเอาปุ๋ยเนี่ย
เมื่อก่อนก็ยังใช้เป็นมูลสัตว์เป็นอะไรใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ใช้ศพมนุษย์เป็นปุ๋ยแล้วอะ

คุณแม่ใช้ศพมนุษย์ใช้ศพมนุษย์อะทุกคนยังดูแบบว่านี่ เออที่พี่เหมียวชอบพูดอะ ไปนอนตายอยู่ใต้ล่างให้เป็น แล้วต้นไม้ก็จะเจริญงอก พี่ไม่ได้พูดไอ้หนูแหม่มมันบอกว่าจะชวนพี่ไปอยู่ที่ไร่มันให้ไปเฝ้ารากลำไย

ใช่
เอาล่ะค่ะที่รัฐแรกของสหรัฐวอชิงตันดีซีนะคะก็ออกกฎหมายใหม่ใช้ศพมนุษย์ทำปุ๋ยได้คือตามกฎหมายของรัฐวอชิงตันจริงๆต้องบอกก่อนเป็นรัฐที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐซึ่งติดกับแคนาดาในขณะนี้นะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตก็จะสามารถจัดการกับศพของคนที่ตัวเองรักได้สองวิธีด้วยกันก็คือหนึ่งคือการฝังหรือว่าจะเผามีสองวิธีด้วยกันแต่กฎหมายใหม่เนี่ยซึ่งผู้ว่าการของรัฐเองนะคะก็ลงนามเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองระบุบอกว่าจะเปิดโอกาสให้สำหรับทางเลือกที่สาม
นั่นคือการปล่อยให้ร่างของผู้ตายถูกย่อยสลายตามกระบวนการ ทางธรรมชาติแล้วก็กลายเป็นสารอินทรีย์ที่สามารถ นำไปใช้เป็นปุ๋ยได้ในที่สุดแต่เมื่อก่อนยังไม่มีไงพี่คือเสียชีวิตก็อาจจะแบบ ฝังแบบปกติก็ มีฝังแบบใส่โลงมี อะไรแบบ อย่างนี้หรือ เปล่าไง อ่า อะไรแบบ นั้น แอ๋อ เป็นอย่างนั้นอยู่ทำไมฝัง แล้วก็ย่อยสลาย ย่อยสลายอยู่ใน โลง เออ ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรแต่ฉันว่าก็ ดีนะ เป็น ประโยชน์นะ อ้าวเหรอต่อันนี้ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคุณพี่ ขาคือ จริงๆต้องบอกว่ากฎหมายใหม่ที่จะบังคับใช้เฉพาะในรัฐวอชิงตันน่ะนะคะมาจากการเสนอของนายเจมีน หึ
วุฒิสมาชิกของรัฐผู้ให้เหตุผลบอกว่าทางเลือกที่สามดังกล่าวเนี่ยเป็นวิธีการ
ดำเนินการกับร่างไร้วิญญาณของมนุษย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วก็คิดว่าแนวคิดสำคัญของการนำแบบนี้เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยควรจะมี
เสรีภาพที่จะกำหนดได้ด้วยตัวเองว่าเราต้องการมีสภาพเป็นอย่างไร
หรือว่าต้องการจะทิ้งอะไรไว้หลังจากที่เราต้องจากโลกนี้ไปแล้ว
คือจะเผาหรือจะฝังหรือว่าจะปล่อยให้สลายตามธรรมชาติ
ก็จะช่วยดำเนินการตามความประสงค์ทางเลือกที่สามนี้เนี่ย
อธิบายเขาบอกว่ากระบวนการช่วยการสลายตัวของร่างไร้วิญญาณ
บอกว่าจะมีการใช้วัสดุธรรมชาตินะคะเช่นมีฟางย่าหรือว่าเศษไม้ชิ้นเล็ก
เอาไว้ปกคุมศพของผู้เสียชีวิตทิ้งไว้เวลาประมาณสัก สามถึงเจ็ด สัปดาห์
ในสถานที่ของทางบริษัทก่อนอ๋อเพื่อจะให้จุลินทรีย์เนี่ย
ทำงานตามกระบวนการทางธรรมชาติในการย่อยสลายร่างกายของมนุษย์
ให้เป็นสารอินซีขนาดเล็กก่อนไม่ใช่อยู่ดีเอาศพไปฝังนะคะ
ต้องมีกระบวนการในการทำก่อนโดยระหว่างที่ร่างกายของผู้เสียชีวิตยังไม่เน่าเปื่อย
หรือว่าถูกย่อยสลายด้วยกระบวนการทางธรรมชาติอย่างสมบูรณ์นั้น
ครอบครัวของผู้ตายก็สามารถที่จะแวะไปเยี่ยม หรือว่าจะไปทำพิธี
หรืออะไรที่สถานีย่อยสลายของทางบริษัทได้คือคือมีที่เฉพาะของบริษัทนี้โดยตรงเลย
บริษัทรีคอมโพสต์นะคะแล้วก็ กระบวนการย่อยสลายจะไปเยี่ยมได้ทุกกระบวนเลยเหรอคะ?
ก็เผื่อพี่อาจจะไปเยี่ยม ไม่เป็นไรเราไปเยี่ยมหมายถึงเยี่ยมคงไม่ได้เห็น
อยู่ด้านล่างเหมือน ตรงตรงนี้นะ คือจัดที่ไว้ว่าตรงนี้
เป็นที่ที่เรากำลังทำกระบวนการต่าง๓๗สัปดาห์ก่อนอะไรอย่างนี้
รัฐเขาแบบออกให้เราแบบเป็นสถานที่สาธารณะ
คือแบบใครไปทำก็ได้อย่างนี้เหรอ ไม่ก็คือเสียเงินก็คือเป็นของบริษัท นี่ก็เป็นบริษัท
คุณจะทำด้วยวิธีการนี้ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ทีนี้เนี่ยก็คือกว่าจะทำกระบวนการทั้งหมด
จนได้รับมอบสารอินทรีย์ที่เหลืออยู่ในขั้นสุดท้าย
เพื่อตัดสินใจอีกทีนึงด้วยนะพี่ว่าจะนำไปทำอะไรต่อ
เลือกได้อีก ย่อยไว้ก่อน อ๋อย่อยไว้ก่อน
มาย่อยไว้ก่อนโดยค่าใช้จ่ายสำหรับการฝังศพผู้เสียชีวิต
นั้นก็อยู่ที่ระหว่างประมาณ แปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์
ประมาณนะคะอันนี้แพงกว่าซึ่ง ถึงแม้ว่าทางเลือกนี้เนี่ยนะคะจะยัง
ไม่มีผลใช้ตามกฎหมายจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็ตามแต่
ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าชาววอชิงตันหลายคนเห็นด้วยแล้วก็
เขาก็เลยคิด คนละอันกับวอชิงตันดีซีใช่ไหมคนละอันอยู่คน
ฝั่งเลย อยู่ทางตะวันตก อันนี้รัฐวอชิงตัน ใช่อันนี้ตะวันตกเฉียง
บอกนี่ไงบอกว่าแบบถ้าตัวเองจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ใช้วิธีให้ร่างกาย
นั้นไปใช้เป็นปุ๋ยเพื่อปลูกต้นมะเขือเทศอย่างเงี้ย ก็มี

กระดูกก็สามารถย่อย ย่อยสลายหมดเลย

กลายเป็นปุ๋ยกลายเป็นสารแบบจุลินทรีย์ขนาดเล็กเลยค่ะ
ไม่ใช่ย่อยอือเป็นชิ้นเละเทะอย่างนั้น

อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องที่พิเรนหน่อยท่านผู้ชมค่ะ

เคสคนไข้แปลกที่ถูกนำมาเผยแพร่ทางวรสารทางการแพทย์นะคะ
ระบุว่าชายชาวอินเดียวัย สามสิบ ปีขอไม่เปิดเผยชื่อ

ภายหลังจากได้รับบาดเจ็บจากไส้ระเบิด

เหตุเกิดจากเครื่องที่ท่านเห็นในจอนี่แหละค่ะ

เอาหัวฉีดเครื่องปั๊มใส่รูทวารแล้วก็ปั๊มเข้าไป
ไม่คำนึงถึงผลร้ายแรงที่ตามมานะฮะ
ในรายงานระบุว่าลำไส้ใหญ่ของคนไข้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก

เนื่องจากถูกแรงดันสูงจากที่ฉีดเครื่องปั๊มลมที่สูงกว่าปกติถึงร้อยเท่า
ทำให้ทางแพทย์จำเป็นต้องตัดส่วนที่เสียหายทิ้งไปทั้งหมดเพื่อทำการรักษา
อกจากนี้ยังพบเศษอุจจาระบางส่วนไปติดอยู่ตามอวัยวะภายใน
ด้วยนั่นก็คือไส้ลำไส้ใหญ่ระเบิดนั่นเองนะคะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเคสแปลกแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ค่ะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วในเวลาใกล้เคียงกัน
มีเคสแบบนี้สองเคสด้วยกันเป็นชายวัยสามสิบสี่ปีและยี่สิบสี่ปี
ทำให้ทางการแพทย์เตือนอย่างจริงจังว่าไอ้การเล่นพิเรนเอาอุปกรณ์ฉีดลมที่เป็น

ฉีดเข้าไปในเขาใช้ในอุตสาหกรรม

แล้วก็ห้ามนำมาเล่นในกรณีเด็ดขาด
เพราะว่าเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต
อินเดียค่ะคือก่อนหน้านี้ก็เป็นสองคน

ไส้ระเบิดไปแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมอะ

ลำไส้ใหญ่มันเป็นอย่างนี้รถเมย์มันมันคดไป

แกล้งเห็นเป็นความสนุกให้คนที่โดนแกล้งร้อง
อาจจะเป็นหน้าใหม่ในที่ทำงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้
เพราะเครื่องแบบนี้คงไม่ได้มีอยู่ทั่วไปตามบ้าน

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมไลน์เข้ามาถามบอกว่าน้องที่ติดอยู่ในรถที่รถ
ถ้าเป็นรถติดนะคะที่พิษณุโลกน้องปลอดภัยดีนะคะที่บิ๊กไบค์ช่วย ไป ฮะ
ส่วนน้องอีกคนนึงที่ติดในรถเมื่อกี้ที่เติมน้ำมันน้องก็ปลอดภัยนะคะ

คนมาช่วยอืมนะคะ
คือช่วงนี้ในแวดวงขอพรเรื่องโชคลาภที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนั้น

อย่างหุ่นตาทองที่วัดเนี่ยนะคะคนต่อแถวขอพรกันล้นศาลาคุณพระดำเขารู้จัก
กัญชัยนี่แบบรู้หมดเลย อืมเรียกว่าความนิยมของญาติโยมที่แห่ไปกราบไหว้เนี่ยพอ อ๋อเหรอ
พอกับต่อคิวซื้อบัตรคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์เลยก็ว่าได้ เขาว่างาน โอ้
ช่วงนี้ไงต้องมีคิวเขาจะไปทุกกลางเดือนแล้วก็ต้นเดือนหรือปลายเดือนอะไรแบบนี้
เข้าใจได้เข้าใจได้เอางี้เอางี้ค่ะใครมีวิธีขอโชคแบบไหนก็ตามแต่ละค่ะเอาแต่ละคนสะดวกกันเลย
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดเลยนะคะทั้งต้นเดือนกลางเดือนเหมือนที่เราคิดไว้ยันปลายปีนู่นนะคุณผู้ชมนะ
อาทิตย์หน้าแล้ว เหรอคะอดีค่ะ อะโทรออกฟรีด้วย นะคะไม่มีค่าใช้จ่าย ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้านะฮะกดห้านะคะ
ได้ทุกงวดด้วยจะบอกให้ อันนี้ลุ้นแบบง่ายเลยทีเดียวนะคะกดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยิ่งกดมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะคุณผู้ชมถูกต้อง
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ คะ เผื่อได้ โชคสองชั้นนะถูกทั้งสองอย่างเลย
ไม่แน่นะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้รีบไปกดกันเลยนะคะกดดอกจัน
ดอกจันห้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด
กดทุกวันวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือนฉันก็พูดซ้ำกับรถเมย์นะฮะ
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เอาล่ะช่วงหน้าค่ะเมื่อวานยังคุยกันถึงเรื่องของคนนี้

เล่ากันอย่างนี้คุณบีน้ำทิพย์เขายังงงอยู่เรื่องที่บอกว่าเขาไปคบนักร้องที่เป็นเกย์
งงตัวเองก็ยังงงเลยก็ไปบอกเขาว่าเขาคบแบบนั้นเขาบอกว่าตัวเองยังชอบผู้ชายแท้ๆอยู่นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังค่ะ

มาสิคะอ่าก็อย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อวานนะ แล้วที่ที่ฉันไปพูดบอกว่า
ก็ไปดูนางเอกช่อง ช่องวันบ้างสิ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ช่องวัน คุณแม่พูดประโยคนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้หวยไปตกที่คุณนิชาก่อนทีแรกไงก็เลยไปสัมภาษณ์คุณนิชามาแล้ว

คบกับนักร้อง

ไม่บังหน้า แต่ที่จริงแล้วมีแบบนักร้องเกย์เนี่ย ประวัติตรงกัน
เข้ามาคบเป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เมื่อวาน
เมื่อวานเป็นนิชา แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ก็ เฉลยแล้วว่าเขาน่าจะเป็น บี เฉลยแล้ว
ก็เลยต้องไปถามบี บีน้ำทิพย์ นอนหนูเหมือนกัน เลิกกับแฟนไฮโซเหมือนกัน
ใช่ไงเขาเลิกกันแล้วที่ขายยาสีฟัน คบนักร้องนี่ คบนักร้องใครอะ
นักร้องเนี่ยคือเป็นนักร้องเก้งกวางเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็ แบบว่าข่าว ว่าไป ใช่ข่าวว่าไปคบกับนักร้องนะฮะ ตายหายไป วันหนึ่งตก ข่าวเลย
จริงหน้าตามันหล่อ แต่สาวมาก สาวมากโดยที่ไม่ปิดบังอะไรทั้งสิ้น นางเปลี่ยน ใช่ค่ะพี่
เนี่ยบอกว่าก็เลยไปถามบีบอกใช่ไหมบีบอก อะไรคะคุณขา โอ๊ย
ที่รู้จักตอนนี้ก็มีแค่นักร้องช่องวันหรือถ้าสมมุติว่าคนในข่าวคือบีจริง
ก็คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่ดีค่ะเพราะว่าบีชอบผู้ชายบีชอบผู้ชายทั้งแท่งค่ะ
เพราะโคตรโคตรหลงรักเลยตอนนั้นไม่รู้เลยแอปชงแบบว่า

ขนาดแบบว่าพี่โจ้สุทธิศักดิ์ยังแบบว่าไม่ทำงานด้วยเช่นกันคือไม่รู้เลยเธอเข้าใจคำนี้ไหม

ก็เลยต้องเอาเข้ามาเพราะว่านางเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากมากเลยนะแล้วก็ได้หลายแนว
แล้วก็พอเข้ามาเสร็จปั๊บก็ไม่รู้เลยจนกระทั่งแบบว่าก็ไม่ได้ปีนั้นรู้สึกใครได้วะจำไม่ได้แล้ว

ก็ไม่ได้เลยก็ผลปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยนางก็บอกอ๋อไม่ได้ไม่ได้ก็เป็นสาวให้เห็นเลย
ซึ่งก็ตกใจอ้าวพีชทำไมเป็นอย่างนี้ลูก

ลูกอะลูกอะลูกทำไมเป็นลูกสาวไปแล้ว

ดีดีมากแมนมากแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะก็เป็นสาวจนจะแต่งหญิงอะ
อ๋อเหรอเป็นสายอย่างนั้น
ไปเป็นนายแบบอยู่สิงคโปร์กโปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วกลับมาก็เป็นนายแบบหน้าตาดีหล่อรูปร่างดี อยู่มาวันนึงก็เป็นสาวสาวมากแต่งเป็นหญิงอะแบบเลย
เอาอย่างที่ใจชอบ เออพอเป็นหญิง
แล้วก็ออกเพลงด้วยนะแล้วก็เป็นหญิงแต่งหน้า
แต่พอร้องเพลงก็เสียงผู้ชายนะไม่แอป ไม่แอป
ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็กลับมาเป็นชายอีกแล้ว
ก็ไม่เชิงคือไม่แต่งหญิงแต่ว่าแต่จริตก็หญิงอยู่
ก็เลยกลายเป็นข่าวนี้ มันก็เลยกลายเป็นข่าวนี้ว่าไปเป็นจิ้นกับต้งกับเกย์
จริงบีเขาบอกเขาไม่ได้รังเกียจเพศที่สามเลยนะ
แต่ว่าถ้าจะให้ไปเป็นแฟนคงไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ก็อย่างเงี้ยพอเจอแล้วเงี้ยทางนู้นเขาก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ไปอีกเอามามามา ปั้นจัน รถเมย์ก็ต้องมาอ่านข่าวปั้นจันจนได้ทำ
รายการด้วยกัน แล้วก็เคยคุยกันมาตลอดว่าวันหนึ่งต้องมาอ่านข่าวใส่ไข่
ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนข่าวปั้นจันทร์หรือเปล่า

เขาก็แซวกันมาอันนี้คุณมีข่าวคุณนิดนึงนะคะ
ก็ ปั้นจันบอกว่ายังไม่ท้อ
ขอใช้ความดีชนะใจธิสา
แต่ว่าไม่กล้าจะออกตัวแรงเพราะว่ากลัวจะแห่โค้ง

ก็ถูกจับตามองจริงเรื่องความรักของ
คู่นี้นะคะคุณปั้นจันกับคุณธิสาวริธิภานะคะ
คุณปั้นจันประมะหลังจากมีภาพขณะที่ทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน เอ๊ะมีแค่พระเอกหนุ่มหรือเปล่าลุค bad boy เติมเอง อย่ามานะปั้นจัน
เขาเขียนลุคแบดบอยนะปั้นจันนะอืมก็คือมีภาพว่าทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลหลายคนก็พากันคาดเดาไปต่างๆนานาว่าความสัมพันธ์ครั้ง

ไปเจอคุณปั้นจันทร์นะคะก็ออกมาอัปเดตความสัมพันธ์กันบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่น้องเขาให้สัมภาษณ์เลยครับ

ทุกอย่างเป็นความจริง ผมไปยืมหมวกเขามาใส่ถ่ายรูปจริงไม่ได้มีอะไรเลย
ซึ่งสาเหตุที่ยืมหมวกเขามาใส่ก็เพราะว่าหมวกมันเข้ากับชุดเราพอดี
คือก็ปั้นจันก็ใส่ชุดแบบว่าสบายดูเป็นเสื้อเหมือนแบบไอ้นี่ไงคุณแม่
บอกว่าเราก็อยากจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติที่สุด

จริงเราก็ทำทุกอย่างอย่างเปิดเผยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ทราบพี่ที่เรารู้จักก็ทราบ
ตอนที่เราไปเที่ยวเราก็ไม่ได้ปิดบัง
เราใช้ชีวิตตามพื้นฐานปกติของคนทั่วไป
และทุกครั้งที่เราไปไหนมาไหนด้วยกัน
เราก็ไม่เคยกลับบ้านดึกดื่นมืดค่ำ
เรากลับบ้านก่อนฟ้ามืดตลอดนี่คุณปั้นจันบอก

ดูแบบมีอยู่แบบมีความเปี่ยมสุขอยู่ในแววตา
นักข่าวถามว่าเรายังคงเดินหน้าจีบเขาเต็มร้อยใช่ไหม
คุณปั้นจันบอกว่าผมก็เต็มร้อยมาตั้งแต่แรกนะครับ
แต่ตอนนี้เราก็ยังดูแลกันและกันแบบพี่น้องตามปกติ
ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป

หรือแม้แต่ทางกายภาพของผมจะดูเจ้าชู้
หรือไม่มีใครเข้าใจ

ทางลุคภายนอกเขาอาจจะรู้สึกว่าดูแบบทุกคนจะมองว่าเขาเป็นแบดบอย

ไม่มี เขาทำงานมาก็มาทำงาน

มัน เออ ไม่คุณแม่สมมติอะ
ทำฟาร์ม เราตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแต่ปั๊บหนึ่งเราก็ต้องทำงานคุณแม่

คุณวันหลังจะไม่มีเพื่อนคนไหนคบเราแล้ว
เพราะรู้ว่าเราอ่านข่าวเขาก็อาจจะกลัวเรานิดหนึ่ง

ปั้นจัน รอบหน้าเจอกันเราไม่ต้องพูดอะไรกันเลยนะ ขอโทษค่ะหนู

ของคุณแม่อยู่ในไอจี คุณแม่ไม่คุณแม่ไม่คุณแม่ไม่ต้องแลกอะไรเลย

ไม่มีรูปไหนคุณแม่

ขายาวขึ้นอย่างเงี้ย เออยาวแล้วยาวอีก นี่กว่าจะได้รูปหนึ่งเนี่ยนะ
เขาเนี่ยเขาทำบุญกับคุณแม่เนี่ยตลอดเลยทำเองด้วยนะครับ
ว่าจะทำอะไรก็จะมีเรื่องบุญเข้ามาเกี่ยว
หลังเนี่ยออกอีเวนต์อะไรก็จะมีโปรเจกต์เรื่องบุญมาโดยตลอด
ล่าสุดนะคะพอเจอน้องนายก็ถามว่าตอบรับเข้าวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ย
เป็นยังไงบ้างน้องนายก็บอกว่าทุกเวทีเนี่ยนะตื่นเต้นทุกอันเลย
คือเขาไปถามว่าร่วมกับหลายคอนเสิร์ตนะไปนู่นไปนี่ ก็ ค่ะ
แล้วก็มือสั่นตลอดเรื่องงานเพลงเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากทำ
น้องเขาเล่นดนตรีด้วยไงแต่ตอนนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำ
มีละครด้วยแล้วก็มีโครงการกับพี่ตูนอีก
อันนี้วิ่งคราวที่แล้วนี่วิ่งที่ใต้นะฮะ
โครงการอะไรคะที่วิ่งกับพี่ตูนก็พี่เขาออกโครงการเก้าคนละเก้าไงครับ
เราก็ไปร่วมด้วยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีในไอจี
คือพี่เขาโทรมาชวนตื่นเต้นมากก็จะเริ่มเดือนมิถุนายนนี้แหละ
แล้วพี่เขาก็ทุ่มเทกับงานนี้มากด้วยเป็นมินิมาราทอนที่พี่เขาตั้งใจ

มีค่าสมัครด้วยนะคะใครจะไปร่วมก็ค่าสมัครสองร้อยบาท
นะคะโอ้โห คงจะหัวขบวนถึงขอนแก่นแล้ว

กว่ากิโลเนี่ยเราว่าเต็มนะรถเมย
ใช่สองร้อยเองปกติบางที่ก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อยนึงอะไรอย่างนี้

ตอนนี้รู้สึกว่าน้องนายเป็นพระเอกสายบุญนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามน้องนายบอกว่าไม่ใช่สายบุญครับ
เหมือนเวลาใครมีงานบุญผมรู้สึกรู้สึกดีถ้าหากว่ามีอะไรทำให้ได้เล็กน้อย
เพื่อต่อยอดเป็นการให้ทุกคนมาร่วมงานผมก็ยินดีทำ
ตอนเด็กผมเคยได้โอกาสมาและทุกวันนี้ผมก็ยินดีทำ

เขาเป็นแฟนคลับพี่ตูนด้วยพอเวลาแบบไปอะไรที่เป็นงานของพี่ตูน
นายอยากไปอยู่แล้วเขาถึงบอกว่าเขามือสั่นตลอด
เพราะว่าเขาชอบพี่ตูนมากมีพี่ตูนเป็นไอดอล
เคยไปทำอยู่งานนึงน้องนายเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
แล้วเป็นงานที่พี่ตูนบริสแลมมาขึ้นไปร้องเพลง
นายได้ร้องเพลงกับพี่ตูนบนเวที

เหมือนร้องไห้เลยอะ

นี่เขาน่ารัก น่ารักมาก เขายังเด็กเนอะ จริงๆยังไม่เด็ก
แล้วก็มีโปรยหัวโพสต์คำพูดดีเหมือนกันของพลอยนะ

มีจูบมีจูบ มีจุ๊บด้วย โอ้ จุ๊บกัน

ฝรั่งฝรั่ง นั่นแรก กันต่อนะคะ น่ากลัวอะเรื่องที่เราเกริ่นเรื่องคุณปีเตอร์คุณพลอยคุณพลอยคืออดีตภรรยาคุณปีเตอร์ก็มีลูกสองคนคือน้องภูมานะคะ
อีกน้องอีกคนชื่ออะไรวะ เป็นวันดีๆของครอบครัวนี้นะคะคือเนี่ยนะคะ
น้องน้องสองคนเนี่ยชื่อน้องภูมาเนี่ยเป็นวัน เป็นวัน เกิด อายุสี่ขวบน่ารักนางเป็นแด คูล่าเห รอลูกนางแดคู ล่า
แล้วปรากฏว่าออกมาแล้วหน้าเป็นแบบตีฝรั่งอะน่าเอ็นดู
คือเชื่อว่าพ่อแม่และก็ลูกเนี่ยนะต้องมีความสุขที่สุด
เพราะได้ทั้งของขวัญได้ทั้งเค้กและมีงานวันเกิดที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ
ครอบครัวเพื่อนที่รักและเอ็นดูหนูน้อยน้องภูมาเนี่ยมารวมกันหลาย
ก็ที่สนุกไม่แพ้ลูกชายทั้งสองก็เป็นคุณแม่สุดสตรองอย่างคุณพลอยนี่แหละค่ะ

แม่พลอยก็เลยคิดว่าเรียกทุกคนให้ไปจุ๊บ

เพื่อนกันวันเกิดสะเก็ดข่าวบันเทิง

ก็ดูจากสายตาที่ปีเตอร์มองพลอยก็ดูแบบว่าคงขำ
เออเนอะหมดแล้วเหรอคะเวลา

ไปดูครอบครัวนี้ดีกว่าน่ารักดี

นะก็คือเป้ยปานวาดป๊อปนิธิน้องโปรด
ป้าอะไรนะน้องโปะแล้วน้องอะไรนะ
ปลายน้องปลายปลายป่ะคนผู้หญิงชื่ออะไรคะ
แต่เพราะเอิญเนี่ยเขาเอาไปออกงานไง
แต่ว่าน้องปายเขาไม่ได้ไปก็ไปกับน้องโปรด

ออกงานได้แล้วเหรอคะคนเล็กออกงานได้แล้วนี่

โตเนี่ยเขาช่วยแม่เลี้ยงน้องน่ารัก น่ารักมากโอ้ย
นี่ต้องขอบอกนะเขาเป็นสัมภาษณ์ในสามแซ่บเขาพูดรู้เรื่องที่สุดเลย

ใช่ แม่สอนมาดีมากจริงคนนี้น่ารัก
ดูดูดูดูเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็มีคลิปเนี่ยมีคลิปไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วแบบว่านั่งอยู่บนเครื่องบิน

แล้วเล่นกันหอมโอ้ย

หมดเวลา ไปแล้วค่ะเจอกันวันจันทร์นะคะ
วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ